เข้าเดือนหกฝนก็ตก

แต่ฝนตกอย่างเดียวไม่ได้มาเล่าเรื่องฝนอย่างนี้ครับเป็นเรื่องของพิธีกรรมหลากหลาย
ที่เขาจะใช้ในการขอฝน เออทำยังไงให้ฝนตก ค่ะ
เอางี้ละกันไปลองดูกันเลยครับ
ความเชื่อพิธีกรรมประเพณีซึ่งอยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะครับ
จนสร้างอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของชาวไทย
ก่อให้เกิดเป็นขนบธรรมเนียมบุญที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ
โดยเฉพาะฤดูการนี้ก็มีประเพณีเกี่ยวกับการขอฝนเช่นกันครับคุณผู้ชม
ว่าแต่จะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ
ประเพณีแรกคือประเพณีบุญบ้างไฟ
ประเพณีนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นประเพณีที่ทางอีสานเนี่ย
เขาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ
โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยที่เขากลับมาจัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่เลย
ที่หมู่บ้านตะเคียนตำบลสำรงทาบอำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ

เริ่มต้นด้วยขบวนนางรำฟ้อนรำออกมาจากหมู่บ้าน
ด้วยชุดผ้าไหมพื้นบ้านสีดำที่ย้อมด้วยมะเกลือ
เป็นชุดชาวกุยที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอสำโรงทาบ
ตามมาด้วยขบวนแห่บ้างไฟที่ชาวบ้านร่วมกันทำอย่างสวยงาม
และพร้อมที่จะจุดให้พุ่งไปสูงที่สุดเลยล่ะครับ
ซึ่งประเพณีบุญบ้างไฟนี้ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่า
มาจากตำนานของพญาแถนโดยการจุดบั้งไฟนี้นะครับ
จะจุดให้สูงที่สุดเพื่อให้ไปถึงพญาแถน
ให้ท่านเนี่ยได้เห็นแล้วก็บันดาลฝนให้ตกตามฤดูกาล
ก่อนที่จะถึงฤดูการทำนานั่นเองล่ะครับ
งานนี้คุณผู้ชมครับทำเอาชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมงาน
เนี่ยลุ้นลุ้นลุ้นให้บั้งไฟที่จุดนั้นพุ่งขึ้นไปให้สูงที่สุดแบบนี้แหละครับ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวของประเพณีที่ขาดไม่ได้
นั่นก็คือประเพณีผีขนน้ำ
ผีขนน้ำคืออะไรผีขนน้ำเป็นการละเล่นพื้นบ้าน
ของชาวนาเศร้าตำบลนาเศร้าอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยครับ
โดยงานนี้ก็จัดขึ้นเป็นประจำตามความเชื่อของคนโบราณที่ยึดถือกันมาช้านาน
แล้วเขาก็เชื่อกันว่าเมื่อมีการละเล่นผีขนน้ำ
จะทำให้ฝนฟ้านั้นตกตามฤดูกาลครับ
หรือบางคนก็เชื่อว่าเป็นการละเล่นเพื่อเป็นการเส้นไหว้สัตว์เลี้ยง
ที่มีประโยชน์เช่นวัวควายที่ล้มตายจากไป
ขบวนผีขนน้ำนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชายหนุ่มที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ
เขาจะใส่หน้ากากรูปผีขนน้ำตามความเชื่อของชาวบ้านและจินตนาการ
เพื่อให้ดูน่ากลัวตกแต่งหลากหลายสี
ส่วนตัวผีโขนนี่นะครับเขาจะใช้ผ้าที่นอนเก่าที่ไม่ใช้แล้วนี่แหละ
เอามาทำเป็นเสื้อผีขนน้ำซึ่งนุ่นที่ติดอยู่กับที่นอนนั้น
จะฟุ้งกระจายไปทั่วขณะที่เต้นรำนะครับ
เห็นไหมล่ะครับผู้ที่เดินร่วมขบวนเขาก็จะตีกลองตีเคาะ
ปรบมือเป่าแขนดีดพินเพื่อให้เกิดจังหวะอย่างสนุกสนาน
สลับกันไปแบบนี้แหละครับ
แม่คุณผู้ชมครับการเล่นผีขนน้ำในหมู่บ้านเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะเล่นก่อนถึงวันงานประเพณีบุญเดือนหก
ประมาณสามวันนะครับโดยจะแต่งชุดผีขนออกเดินรอบรอบหมู่บ้าน
ประมาณชุดละ ห้าถึงหก คนแล้วก็หยอกล้อบรรดาเด็ก
หรือสาวสวยในหมู่บ้านอย่างสนุกสนาน
เพื่อเป็นการเตือนให้ชาวบ้านนั้นได้ทราบว่านี่แหละจะถึงงานประเพณีบุญเดือนหกแล้ว
นี่แหละครับการสืบสารแต่ละประเพณีถือว่าเป็นเสน่ห์ของวิถีชาวไทย
ที่ส่งต่อมรดกความสวยงามและเอกลักษณ์ของวิถีไทยได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับ โอ้โห ทำแล้วฟ้าฝนมา สุดยอด ค่ะก็สืบทอดกันมาเป็นประจำทุก